ชั่วตลอดตลาด
ลอดตลาด

เช็คราคาสินค้าวันนี้มีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนด้วยค่ะ

หมูเนื้อแดงปรับลงมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ยังคงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของเห็ดกันบ้าง
เห็ดฟางหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเห็ดเข็มทองวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม